มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุที่มันไม่น่าจะเกิด

คุณผู้ชมเคยเห็นตามท่อระบายน้ำไหมคะเนี่ยแล้วบางทีมันมีสนิม
เราไม่รู้หรอกว่าถ้าเราไปเดินหรือไปเหยียบ
อาจจะตกลงไปไม่รู้ตัวแบบคุณป้าท่านนี้ลองไปดูหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณนัทธนันเห็นแบบนี้แล้วเสียวขาเลยค่ะ
ทุบไปอยู่ตรงนั้นตรงตะแกงเหล็กนั้นน่ะแสบเจ็บนะนั่นน่ะ
คุณอริยาคุณดูสิแล้วคาอยู่แบบนั้นเอาออกไม่ได้นะคะ
คืออันนี้เป็นนาทีตอนที่กู้ภัยฉะเชิงเซาเนี่ย
เขาพยายามใช้เครื่องตัดถ่างเนี่ย
ไปช่วยเหลือคุณป้าวาสนาพุทธศิริค่ะ

ใช้เวลาอยู่สักประมาณห้านาทีแต่คุณผู้ชมลองคิดดูนะ
นาทีตรงนั้นมันนานมากนะคะ
สุดท้ายช่วยเหลือแล้วประคองตัวป้าวาสนาขึ้นมาได้
ก็มีการประถมพยาบาลนำตัวคุณป้า
ส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนท่อระบายน้ำตรงเนี้ย
มันอยู่ภายในซอยประตูระบายน้ำท่าไข่นะคะ
ตรงอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปสอบถามเบื้องต้นป้าวาสนาเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะกำลังตีแบตเล่นกับหลานอยู่หน้าบ้านนะ
แล้วจังหวะก้าวถอยหลังก้าวเดียวเท่านั้น
เท้าซ้ายไปเหยียบตระแกงฝาท่อระบายน้ำซึ่งอย่างที่เห็น
มันชำรุดผูกพังสนิมเกราะกังโอ้โหเต็มเลย
ขาก็เลยทะลุตกลงไปแบบนั้น
แล้วหลานเนี่ยก็รีบไปตามคนมาช่วยแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ